ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ เอา
อยู่กันแค่สองคนนะตอน นี้ มา ให้กำลังใจมดดำให้ฝ่าฟันมาให้ได้
ก็เป็นอย่างนี้แหละครับคุณพระดำนะฮะเขาเวลาทำงานอะไร

เอาเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาส

ใช่วันนี้เป็นคริสต์มัสอีฟยี่สิบสี่ธันวา

เอาละครับไปที่ข่าวแรกนะครับ
เป็นข่าวที่เรียก ว่าวงการ บันเทิงสูญเสียอีกแล้วนะครับ อ๋อใช่ ใช่ใช่
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวชวนชื่นนะครับ
ที่ต้องเสียคุณพ่ออุดมชวนชื่น ไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับคุณผู้ชมครับ
นับเป็นข่าวเศร้าส่งท้ายปีจอครับ

หรือที่ทุกคนนะครับรู้จักกันในนามของพ่อดมชวนชื่น
ศิลปินตลกชื่อดังเสียชีวิตลงในวัย แปดสิบสาม ปี ด้วยโรคมะเร็งตับนะครับ
เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม

หลังจากตรวจพบว่าเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายเมื่อเจ็ดเดือนที่ผ่านมา
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัวนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยล่าสุดนะครับบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ได้ต่อสายตรง
เพื่อสอบถามกับทางคุณจอยชวนชื่นลูกสาวของพ่อดมนะครับ
ถึงการสูญเสียคุณพ่อไปซึ่งคุณจอยนะครับเปิดใจทั้งน้ำตา
เล่าถึงเรื่องนี้ให้ฟังบอกว่าคุณพ่อนั้นเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย
เป็นมาได้ประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วแกรู้สึกเหมือนท้องอืดไม่ค่อยถ่าย
ปวดท้องปวดหลังก็คิดว่าตัวเองนั้นเป็นแค่โรคกระเพาะ
ตอนแรกเนี่ยแกไม่ยอมไปตรวจจนกระทั่งน้องชายบอกให้เอาไปตรวจ
พอสแกนไปเนี่ยไปเจอนะครับว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
แต่เราก็พยายามที่จะไม่บอกคือที่ปิดข่าวไม่ให้ใครรู้เนี่ย
เพราะว่าเราไม่ได้บอกพ่อกลัวว่าถ้าบอกไปเนี่ยคนอื่นจะรู้แล้วแกจะสุด นะครับ
ก็เรียกว่ารักษากันตามขั้นตอนไปนะครับไปถึงเมืองจีน
เพราะเขาบอกว่ามีโอกาสหายก็พยายามทำทุกวิถีทาง
จนทางเมืองจีนเนี่ยเขาส่งกลับมาบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ตอนแรกรักษาไปแล้วมันก็ยุบแต่มันมีสองก้อนนะฮะเป็นก้อนใหม่เล็กๆขึ้นมา
แล้วก็มีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่พ่อนั้นจะอยู่ต่อได้
พอกลับมาถึงไทยเนี่ยพ่อก็ไม่ได้เข้าบ้านต้องไปนอนโรงพยาบาล
พอดมรู้ตัวเองว่าป่วยเป็นอะไรเขาก็บอกคนอื่นนะว่าตัวเองนั้นเป็นมะเร็ง
แต่ตัวเราเองเนี่ยกลับไปบอกเขาว่าตัวเขาเป็นเนื้องอกมันมีโอกาสหายได้นะ
แต่พ่อเนี่ยมีกำลังใจมากเจ็บก็ไม่เคยบ่น
เราก็คุยกับพี่น้องว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่ยื้อนะ
เราไม่ปั๊มไม่ทำอะไรให้พ่อเจ็บปวดให้เขาไปสบาย
ก็รักษาไปตามอาการให้ยาแก้ปวดกันไป
เวลาที่แกรู้สึกแกก็จะเจ็บและรู้สึกตัวนะฮะแกก็จะเจ็บ
คือข้างในมันแย่แล้วไม่มีอะไรเหลือแล้ว
คุณพ่อเสียในวันนี้แต่ว่าคุณจอยเองไม่ได้อยู่ดูใจ
เพราะว่าคุณแม่เองก็เข้าโรงพยาบาลน้ำท่วมปอด
วันนี้เลยต้องมาดูคุณแม่เลยไม่ได้อยู่คุณพ่อ
น่าจะเสียเวลาประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับแม่กับพ่อเนี่ยนอนรักษาตัวอยู่ด้วยกัน
ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าอยู่ห้องพิเศษนะครับ
อยู่ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ที่พ่อนอนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวชวนชื่นด้วยนะครับ
แล้วคุณ คุณจิ้มอะ ฮะ
คุณจิ้มก็เปิดเผยนะครับบอกว่าสิ่งที่พ่อสั่งเอาไว้ตลอด
ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ รื่นรม

ก็เลยตกลงกันว่าจะมีงานมหรสพให้คุณพ่อด้วยในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็คือวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมก็จะมีการทำพิธีรดน้ำศพ
แล้วก็กำหนดงานชมนิกิจศพนะครับ

เราไม่ไม่ทันเคยเห็นเลยว่าพ่อดมมีอาการซุดหรือป่วยอะไร

ผมมาทราบว่าพ่อดมเนี่ยป่วยมาหกเจ็ดเดือนแล้ว
ผมทราบมานานแล้วว่าแกเป็นมะเร็ง
แต่ทีนี้ผมคุยกับคุณแจ๊สแล้วก็คุยกับพี่จอยเนี่ยนะฮะ
ว่าเออแบบมีอะไรให้ช่วยเหลือบ้างไหม

ใช่แต่ตอนนั้นเนี่ยทั้งแจ๊สเองทั้งคุณจอยเองเนี่ยก็บอกว่า
ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ก็ต้องดูแลกันไป
แกก็เล่าให้ฟังนะว่าพระดมเนี่ยไม่รู้

เออเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยแกจะเสียกำลังใจ
เนี่ยนะฮะสุดท้ายก็ ยื้อไว้ไม่ได้นะฮะมะเร็ง
ส่วนดิฉันเมื่อวานนี้ก็ไปงานศพเผาเผาศพคุณโอวรุธ
เป็นไงฮะนักแสดงเยอะมากเลยใช่ไหม
มีพี่กบสุขพี่ก้อยธริกาคุณเกมคุณนีโน่แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
ตั้มสมประสงค์ แล้วก็มีน้องโอยาดาเมื่อก่อนเขาทำพิธีกรกับคุณ โอ เนี่ยฮะก็ครับอืม อืมอืม
มีไม่มากแต่ก็เป็นคนที่สนิท

น่าจะไม่ถึงยี่สิบคนถ้าเป็นที่เป็นนักแสดงนะ เหรอฮะ
หมายถึงว่าตรงที่นั่งรออยู่แต่ว่าประชาชนเยอะมาก
ไปไปแบบส่งคุณโอครั้งสุดท้ายเยอะมากนะฮะ ครับ
แล้วก็มีพี่รอง พี่รองไปอนายโย่งกับนสม ไป

คือคนที่สนิทสนมกับคุณโอนะฮะไปก็คือครั้งสุดท้ายแล้ว
ชีวิตเราก็จบลงตรงเผาเนี่ยก็คือเท่าฐานก็กลับคืนสู่แผ่นดิน
คุณแม่ก็จะไปลอยอังคารที่ดอยเต่าที่คุณโอเขาชอบน้ำ นะ ครับ
เราก็รู้กันดีนี่วันนี้พอมากลับมากรุงเทพเจอเรื่องพ่อดม

ส่วนข่าวอีกข่าวหนึ่งท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องสูญเสียเหมือนกันท่านผู้ชมคะ
แต่เป็นที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ
มฤตยูคลื่นยักษ์สึนามิถล่มอินโดนีเซียตอนนี้ตายพุ่งไปกว่า
ขอโทษค่ะ สองร้อยแปดสิบเอ็ด คนแล้ว ตอนนี้เกินแล้วนะคะ แล้วก็บาดเจ็บกว่าพันคน
ความคืบหน้านะคะที่คลื่นสึนามิเนี่ยถล่มที่บริเวณช่องแคบซุนดาของประเทศอินโดเมื่อคืนวันเสาร์
โดยไม่มีสัญญาณเตือนไม่มีไม่มีเรื่องที่ปกติจะมีแผ่นดินไหวในทะเล
แต่คราวนี้ไม่มีเป็นเหตุเกิดที่ระหว่างเกาะสุมาตราตอนใต้แล้วก็เกาะชวา
ทางทิศตะวันตกใกล้กับภูเขาไฟอนักกระกตัว
ซึ่งเกิดการประทุหลายครั้งแล้วนะคะแล้วก็พ่นลาวาออกมาจากปล่องปากปล่องทะเล
ทำให้ดินถล่มใต้ทะเลทำให้เกิดคลื่นสึนามิเนี่ยนะคะทำให้
ทำลายบ้านเมืองเป็นจำนวนมากในเขตปันเด็กปันเด็กลัง

ในเขตลำปุงในบนเกาะสุมาตรา
รวมทั้งเขต เซรังและเขต กันตังกามัสจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิต

ล่าสุดเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะคะคือวันนี้เนี่ยโฆษกก็บอกว่า
จำนวนผู้เสียชีวิตพุ่งสูงกว่า สองร้อย ศพแล้ว

แล้วก็ศูนย์หายกว่า ห้าสิบเจ็ด คน

ก็เพราะว่าจำนวนยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ต่อเหตุที่เกิดขึ้นพร้อมสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ส่วนอีกข่าวหนึ่งซึ่งอยู่
ในที่เกิดเหตุก็คือวงดนตรีวงเซเว่นทีน
เราก็ได้เห็นภาพแล้วนะคะว่าโหดโหดมากเลยขณะที่คนนี้
นะคะคือหัวหน้าวงนายอีฟานนะคะไรเฟียนหรือว่าอีฟานเนี่ย
เป็นนักร้องนำวงเซเว่นทีนเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา
เลยนะคะ สมาชิกในวงและผู้คนที่มาดูคอนเสิร์ตต้องประสบภัย
สึนามิขณะที่พวกเขากำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ โดยที่คลื่นยักษ์
ถล่มเต็มๆขณะที่กำลังเล่นนะคะมาทางด้านหลังเวทีไม่
มีการได้ตั้งตัวเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนี่นะคะ
แล้วก็อยู่ที่ชายหาดตันจุงลีซุงโดยที่อีฟานได้โพสต์แจ้งคลิปเนี่ยให้ท่านให้กับคนอื่นได้ดูกันนะฮะ
คนที่ศูนย์หายไปเนี่ยก็คือในวงเขาก็คือสี่คน
แล้วก็คือเป็นสมาชิกวงแล้วก็ภรรยาของเขาด้วยนะ
ตอนนี้คนที่ชมคลิปนี้ก็เกิน ห้า ล้านวิวแล้วภายในเวลาไม่เท่าไหร่
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเผยคลิปนี้นะคะ
วงเซเว่นทีนเขากำลังแสดงแสดงอยู่
แล้วก็พอแป๊บเดียวเนี่ยก็เกิดเหตุเนี่ยมาจากข้างหลัง
แล้วก็จะเห็นว่าแผ่นที่เป็นเวทีเนี่ยหายไปกับตาเลย
แล้วคนที่ถ่ายเนี่ยก็คือคงจะล้ม
เนี่ยนะฮะไม่มีใครรู้เลยเพราะไม่มีแผ่นดินไหวไม่มีอะไรเตือนทั้งสิ้นนะ
ไม่มีการที่จะเห็นแผ่นดินไหวด้วย
เนี่ยแวบเดียวแล้วก็บุ๊บหายไปเลยทั้งเวที
ดูซ้ำอีกทีหนึ่ง วงส
ทีเนี่ยได้รับแจ้งจากบริษัทการไฟฟ้าเพรูซาฮันลิสทริกนาการ่าเนี่ยนะคะ
ของของรัฐให้มาแสดงให้กับ พนักงานดูเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่า
ภูเขาไฟนี้เนี่ยปะทุมาหลายครั้งแล้ว
ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดแปดสามเนี่ยปะทุแบบเจ็ดวันอะ

เคยมีภาพยนตร์เรื่องกรกตั้วเกาะมหาภัย
ดิฉันเคยได้ยินเรื่องนี้เป็นแบบภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริง
ตอนนี้ภูเขาไฟนี้ก็ยังไม่ดับและตอนนี้ก็ปะทุขึ้นมาอีกแล้ว คืออย่างนี้
มาแล้วเนี่ยนะครับประมาณสักร้อยปี ประมาณร้อยกว่าปีนะฮะหลังจากนั้น เนี่ย ไม่ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันไปเกิดตัวลูกขึ้นมาก็คืออานักกา ก็ประมาณมันไม่หายใช่ไหมมันยังปะทุอยู่
เป็นเหมือนเป็นตัวลูกเนี่ยคือเกิดจากแรงระเบิดใต้ทะเล
ใต้น้ำเนี่ยทำให้มันเกิดภูเขาตัวเนี้ยดันขึ้นมาอีกลูกหนึ่ง อ่าเป็นอานักอันนี้คือเป็นอานักกลากระตัว ให้กลายเป็นภูเขาไฟลูกใหม่

อ่านั่นก็ระเบิดไปแต่อันนี้ตัวนี้เป็นลูกขึ้นมา

ร้อยปีผ่านไป ปีนี้มันสองพัน
แต่รู้สึกว่าอานักเนี่ยอานักเนี่ยจะขึ้นมาประมาณเจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมา
แต่ว่ากากตัวเนี่ยเขาเขาเคยระเบิดไปทิ้งแล้ว

นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าไม่มีที่มันทะเลดูดหายไปนะ

จากการที่แผ่นดินแผ่นดินมันทรุดตัวจากข้างล่างเนี่ยจากการคือ คือ

ก็พูดกันบอกว่า ถ้าเกิดเป็นแผ่นดินไหวเนี่ย มันไม่

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่มันเกิดจากใต้น้ำ

เปลือกโลกเคลื่อนหรือว่าจะ อะไรก็แล้ว
แต่หรือเนี้ยเขาบอกมันไม่สามารถที่จะไปไปไปไปไปตรวจสอบได้
ไม่น่าเชื่อว่ามันรุนแรงมากเลย

ไม่รู้จะเตือนยังไงเพราะมันมาใหม่มีแบบใหม่ อืม

ก็เรียกว่าวันนี้เป็นวันที่ แปด แล้วนะครับ
ที่เด็กชายสุลุยผิวนะฮะวัยสองขวบนะครับ
ซึ่งเป็นเด็กชาวเมียนมาเนี่ยหายตัวไปนะครับ
ก็เรียกว่าพยายามตามหากันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วนะครับ

ภายหลังจากนายนิมิตวันชัยธนวงศ์นะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้มีการระดมกำลังนะครับ
เข้าค้นหาเด็กชายซูลุยผิววัยสองขวบ
ลูกของแรงงานชาวเมียนมานะครับ
ที่เดินหลงเข้าไปในป่าอ้อยที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วหายตัวไปนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
ซึ่งขณะนี้นะครับย่างเข้าสู่วันที่ แปด ของการหายตัวไปแล้ว
แต่ก็ยังไม่พบตัวแต่อย่างใดนะครับ
เจ้าหน้าที่ทั้งหมดไม่ละความพยายาม
ยังเดินหน้าลุยค้นหากันต่อไปนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับที่บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ในไร่อ้อยนะครับ
ใกล้กับจุดเกิดเหตุพระพิภพศรีละสุโธนะครับมาจากวัดบังกลาเทศที่อินเดีย

และชาวบ้านที่มาช่วยกันตามหาเด็กเนี่ย
ด้วยการร่วมใจกันนะครับทำการอธิษฐานจิตสวดมนต์
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเด็กชายซูรุยผิวให้แคล้วคลาดปลอดภัย
รวมทั้งทีมงานนะฮะก็ได้มีการลงพื้นที่หากันนะครับ
เพื่อจะให้พบกับความสำเร็จในการค้นหาให้เจอในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ทั้งนี้นะครับ ทางพันโทอภินันแสงคุ้มภัย
หัวหน้าฝ่ายการข่าวกรองกำลังรักษาความปลอดภัยนะฮะ
ความสงบเรียบร้อยนะครับขอโทษครับจังหวัดสุพรรณบุรี
ได้มีการนำกำลังทหารส่วนที่กำลังตำรวจนะครับ
ไปตรวจสอบบ้านเลขที่ หนึ่งสามศูนย์ หมู่เก้า ตำบลสะพังลานอำเภออู่ทอง
ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่หลังไล่อ้อยห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลนักนะครับ
ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของผู้ต้องสงสัย หืม
พอไปถึงนะครับก็กระจายปิดล้อมเอาไว้
คือที่ไปดูหลังนี้เป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะหลังนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นบ้านของจอมขมังเวทคนหนึ่ง
จะไปทำพวกพิธีศัยศาสตร์หรือเปล่า
พอไปถึงเนี่ยก็ไปเจอนางสายยาขำซ้ายอายุห้าสิบสองปีนะครับ
เป็นญาติของนายไห อายุหกสิบปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
นางสายยานะครับเปิดเผยบอกว่า นายไหเนี่ยเป็นร่างทรงจริง
ประกอบพิธีทางไสยศาสตร์แล้วก็มนต์ดำจริงแต่ ในไหเนี่ยตายไปแล้วเมื่อสองปีก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอา
น่าจะผิดพลาดแล้วที่ได้ยินข่าวมาแบบนั้น

เธอก็ได้มีการพาเข้าไปดูภายในกระต๊อบหลังในบ้านหลังนี้นะฮะ

เป็นลักษณะเหมือนกับว่าลูกกรอกกุมารทอง

ทั้งหมดอยู่ในสภาพฝุ่นจับหนาเตอะ
ก็สุดท้ายแล้วไม่พบอะไรที่ผิดปกติ

เมื่อกี้เห็นช้าง ช้างก็ช่วยหา เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าช้างก็ไปช่วย นะ ครับ
คุณผู้ชมจะตกใจมดดำโผล่มา
ครับ หัวตั้งมาเลย

รถมันติดมากจริงนะ รถติดมากนะ ฮะ เหมือนคุณสมัยก่อนไง
แหวงแหวงนะคุณนี่มันแหวงจริงๆนะผมพยายามจะให้ คุณช่วย นะผมจะช่วยคุณนะเออไม่ จริงเหรอ
คุณช่วยตัวคุณเองก่อนแค่ตอนนี้ภาระหน้าที่เราคนละต่างกัน
ตบปากแล้วฮะ ตบปากนะครับ เอ้าก็เป็นกำลังใจให้กับทางตำรวจนะครับ
เหรียญงานหลวงพ่อคูณหน่อย เขาบอกว่าไม่มีการให้ไปแจกนะ ทำไมล่ะ ทำไมอะ

เป็นเมืองที่คุณจะต้องระวังเรื่องมลพิษมากที่สุดแล้วล่ะฮะ

หรือเธอจะให้ฉันบอกว่ากรุงเทพตอนนี้อากาศบริสุทธิ์จังเลย

อ๋อเพราะตอนนี้เนี่ยมันมีค่าของฝุ่นเนี่ยนะเกิน พี เอ็ม สองจุด

คุณต้องพูดทำอีกทีบางคนก็อาจจะไม่รู้

แว้งตลอดกัดคนนู้นคนนี้ไปหมดเห็นไหมล่ะ

ตบปากนะอ่านนะครับอ่านนะเชิญอ่านนะครับ

สืบเนื่องมาจากวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยใน
หลาย พื้นที่ต้องยอมรับเลยกรุงเทพมหานครเนี่ย
ฝุ่นละอองปกคลุมหนาแน่นเกินมาตรฐาน
สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นคือมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
โดยเฉพาะเด็กโดยเฉพาะผู้สูงวัย
หรือคนเป็นโรคปอดหรือคนเป็นป่วยอยู่แล้วเนี่ย
มันจะมีผลกระทบทางสุขภาพโดยตรง
ตามที่กรทมแล้วก็ข่าวทุกรายการเนี่ย
เข้าใจไหมครับคุณหนุ่มเขาได้รายงานไปแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะทางด้านคุณทวีศักดิ์เลิศประพันธ์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ย
เปิดเผยว่ากรทมมีมาตรการเชิงลุก
ในการลดฝุ่นละอองในอากาศโดยมีการรณรงค์
ให้เจ้าของหรือผู้ขับขี่หมั่นบำรุงรักษารถ
ควบคุมการเผาในที่โล่ง
ตอนนี้คือเผาขยะเนี่ยของงดไปก่อนแล้วกัน
ส่งเสริมการใช้เตาเตาเตาลดมลพิษอะ

แต่วันนี้เป็นไปได้คือขอให้ใช้เตาลดมลพิษ

ซึ่งเบื้องต้นก็มีการลงมันก็คงจะยากมั้ง
อยู่ดีร้านขายหมูปิ้งมันจะไปซื้อเตามลพิษ

เนาะเขา ก็ต้องปิ้งแบบเดิมหรือ ไก่ ย่างอะไรอย่างเงี้ย เออเออแล้วยัง ไงแล้วยังไงแล้วยังไง
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ลงพื้นที่ให้คำแนะนำกับ
ผู้ปฏิบัติงานเตาเผาศพด้วยนะฮะคุณหนุ่มฮะ
ต้องใช้เตาเผาศพให้เป็นไปตามมาตรฐาน
เวลาคุณนอนอยู่ในนั้นคุณต้องคุณต้องคอยบอกเขาด้วย
เวลาคุณนอนอยู่ในนั้นคุณต้องบอกเออเอาเตาเผาดีนะ

นี่ทุกวันนี้เขาบอกว่าต้องจริงแล้วเผาศพเองตอนนี้

ก็ต้องใช้เตาเผาให้มันเป็นแบบว่ามาตรฐานแล้วก็ถูกสุขลักษณะ

วันนี้จะเผาศพในกรุงเทพมหานคร

ใช่บางคนเขาใส่เสื้อโพ่งเสื้อผ้า
คือพี่ใส่อะไรให้น้อยที่สุดพี่นึกออกป่ะ

มันก็ยากอะมันเป็นอะไรที่ยาก

เดี๋ยวฉันยังไม่ได้เก็บเงินเธอนะ เอางี้ดีกว่าผมไม่ต้องใส่ให้คุณแล้วกัน
เธออยากกินอะไรเธอก็สั่งไว้อ๋อแต่เธอไม่ต้องสั่งหรอก
เขาเพิ่งบอกว่าอย่าเผาอีสองคนนี้ก็จะเผา
ตุดจีนก็งดเผากระดาษ
คืออันนี้ที่กทมเขาขอความร่วมมือ
ว่าหนึ่งอะไรที่จะต้องเผาหรือใส่ไปในโรงศพเนี่ย
เอาความพอดีอย่ามากจนเกินความจำเป็น
หรือแม้กระทั่งหมูย่างไก่ย่าง

พี่ก็ตอนนี้เขาต้องเอาหมดแม้กระทั่งคนสูบบุหรี่
เขายังต้องงดว่าสูบบุหรี่ยังต้องงดเลย
ณวันนี้เอาจริงหมูย่างไก่ย่าง
ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนเป็นการปิ้งย่างแบบเตาลดมลพิษเนี่ย
ซึ่งเราเชื่อว่าประชาชนมันเปลี่ยนไม่ทันกันอยู่แล้ว
คนเคยกินหมูย่างทำใจสิ แล้วจะทำยังไงเนอะ

กันนี้นะฮะ ขอให้ ประชาชนเนี่ย ติดตาม สถานการณ์ จริง จะไปสั่งเขาทำไมที่ที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยให้ทำใจ
คือมันมีมาตรการแต่มันจะทำได้ยังไง
คนที่สั่งเนี่ยคนที่ออกกฎเนี่ยทำได้เปล่า
เออก็จริงเนาะแล้วหมูย่างไก่ย่าง

ก็นั่นไงก็เอาต้องเอาตังค์ไว้ให้เขาสิ
ใช่ไหมล่ะให้เขาเปลี่ยนหรือแจก อะสูบบุหรี่ วันนี้เขาปูเขาเขายาวไปจนถึงสูบบุหรี่แล้วนะว่าไอ้การสูบบุหรี่ เวลาย่างแล้วมันไม่มีควันเหรอไอ้เตาเนี้ย ใครเคยเห็น
เพราะวันนี้มันเป็นการจัดโซนนิ่งในการสูบบุหรี่ อีบ้า มัน จะสูบยังไงกันล่ะก็อย่าทำออกมาขาย อ้าว ทำไมล่ะ
ก็บอกว่าไม่อยากให้สูบบุหรี่ก็จะทำออกมาขายทำออกมาขายเขาก็ซื้อสูบกัน
ก็เหมือนลอตเตอรี่อย่าไปงมงายเวลาออกรายการพูดอย่างนี้มันถือเป็นการชักจูง
ในอบายมุกแต่ก็ออกมาขาย
ถูกไหม ไม่ใช่แบบนั่งนั่งดัดจริตยืนคอตรงๆอย่างนี้ไม่ได้นี่เธอ
มันคือถูกต้องเอาเอาง่ายๆวันนี้ขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศ

ไม่ต้องสูดอากาศกันเยอะปิดประตูหน้าต่างช่วงนี้ขอให้ปิด
ไม่ให้ฝุ่นละอองเข้ามาในอาคารหรือในบ้าน
ดูแลความสะอาดของบ้านของคุณด้วยการเช็ดถู
แล้วก็หลีกเลี่ยงดูสิหลีกเลี่ยงการกวาดบ้าน

ไปบอกให้ทางกรทมก็ไม่ต้องเอามีพนักงานมากวาดถนนอะไรทั้งนั้นอะ

มันไม่ต่างกันเหรอกวาดถนนกับกวาดบ้านไม่เหมือนกันเหรอ

กวาดบ้านก็ไม่ได้แล้วจะอยู่กันยังไงวะ
กวาด ได้แต่ถ้าสมมติบ้านคุณมีผู้เด็กอย่างเด็กบ้านคุณมีเด็ก เอ ดูด ฝุ่นนะ ฮะ

อ๋อฉันรู้แล้วเธอฉันรู้แล้ว ทุกคนเลย ลดควันดำ

เออ เออ เป็นไปได้อะถูกป่ะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้

แล้วก็โรคระบบทางเดินหายใจเยื่อตาบุตาอักเสบ
งดออกจาก ที่บ้านหรือ
ออกจาก ออกไปที่โล่งอะ เออ
เพราะว่าวันนี้เขาต้องถ้าเขาออกมาประกาศขนาดนี้

คนมีอายุเอ่ยเด็กผู้คนท้องเอ่ย

แต่อย่างที่ว่าวันนี้เขาบอกว่ากลับมาใหม่

ลดหน่อยไหมเพราะว่าแม้บุหรี่ตัวเดียวของคุณก็สร้างมลพิษแล้วนะวันนี้

ประชากร เพิ่มมากขึ้นไง นี่กี่วันแล้วเนี่ย สี่

ขั้นแบบว่าเธอขั้นแบบห้ามกวาดบ้านนี่คือหนักแล้วนะ

มันก็มีผลจากการท่องเที่ยวอีกถูกป่ะ
แต่วันนี้คือคนในประเทศไทยเราเอง
เราเรารู้กันไว้ก็ดี

แม้กระทั่งว่ากวาดบ้านอย่ากวาดแรง
หรือแบบว่าปิ้งย่าง
แล้วมันจะไปทำได้ยังไงไอ้การเตือนแบบนี้

อาจจะแบบว่าเป็นการลนลงไหม

ไม่ใช่อย่าปิ้งไก่ให้ใช้เตาปิ้งแบบลดมลพิษ ที่ไหนเราแล้วแม่ค้าที่ไหนก็จะไปซื้อเรา ต้องคงไม่เหมือนเตาเตาบาร์บีคิวแพงๆอย่างนั้นหรือเปล่า

ไม่รู้เหมือนกัน แบบที่มันมีฝาปิดใช่ไหมแบบพวกไฮโซก็ใช้กันใช่ไหมล่ะ อย่ากวาดบ้านแรงนะเขาบอกมาเลยอย่ากวาดบ้านแรงเลยฝุ่นคลุ้ง เตาเตาลดมลพิษ
งงมาก อ่าต่อต่อของคุณอะหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณ เอาหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณกันหน่อยนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่มีการออกมาเตือนกันแล้วนะครับ

นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เขาได้มีการเปิดเผยนะครับกับผู้สื่อข่าวไทยบอกว่า
มีกลุ่มคนเนี่ยเปิดให้จองเหรียญพิธีพระราชทานเพลิงศพพระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธผ่านทาง เฟซบุ๊ก
โดยอ้างว่าจะนำรายได้ทั้งหมดนั้น
ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับไปสมทบกองทุนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
มูลนิธิคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
รวมทั้งยังจะนำไปจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลสงฆ์
และสมทบทุนถวายวัดพระบาทน้ำพุด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเขาขอยืนยันนะครับว่าแล้วก็เตือนประชาชนด้วยนะครับ
บอกว่าในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพระคูณปริสุทธโธ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม จนถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น
ทางคณะผู้จัดงานไม่อนุญาตนะครับ
ให้กลุ่มคนหรือว่าองค์กรใดๆจัดทำจำหน่ายจ่ายแจกเหรียญ

ทั้งที่บริเวณจัดงานบำเพ็ญกุศลศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
และที่บริเวณเมรุลอยชั่วคราว
วัดหนองแวงพระอารามหลวงด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
คณบดีแพทยศาสตร์มขกล่าวมาแบบนั้นนะครับ
ทางนายแพทย์ชาญชัยกล่าวต่อนะครับบอกว่าการแอบอ้างของกลุ่มคนดังกล่าวถือเป็นการใช้โอกาสหาผลประโยชน์หลอกเอาเงินกับ
ความศรัทธาของประชาชน ซึ่งอาจทำให้ประชาชนนั้นหลงเชื่อและเข้าใจผิดว่าเป็นการดำเนินการของทางคณะกรรมการผู้จัดงานได้
จึงอยากฝากเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อ
ส่วนกลุ่มผู้แอบอ้างนะครับขณะนี้ได้มีการมอบหมายให้ทางฝ่ายนิติกร
ตรวจสอบและดำเนินการทางด้านกฎหมายแล้ว
ประชาชนที่จะเข้าร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ

จะได้รับหนังสือที่เผยแพร่ประวัติ

แทนการแทนการแจกเหรียญที่ระลึกแทน

ที่จะแจกแต่ว่าคาดว่าจะมีคนเนี่ย
มาร่วมงานนี้หลายแสนคน
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไปนะครับ
แฟนไทยรัฐทีวีสามารถเกาะติดงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณได้เลยนะครับ

จะเป็นหนังสือที่จะแจกแทน
เมื่อกี้นี้คำถามที่เราถามกันใช่ไหมฮะ
ห้ามแบบว่าเอารถออกมาให้เอารถไปตรวจสภาพ

แต่พิษมันอยู่ อ๋อเข้าใจแล้วสองวัน
อีกสองวัน คือ ให้หยุดทำพวกนี้เดี๋ยวมันจะผ่านไป

มันเป็นช่วงที่อากาศมันถาโถมเข้ามา
หมายถึงว่าไอ้ฝุ่นเนี่ยมันเกิดจากอะไรหลายอย่าง

อย่างเชียงใหม่จะเกิดขึ้นช่วงที่มีควันใช่ไหม

ทำไมอากาศมันนิ่งจนไม่พาไอ้ฝุ่นมันออกไปไม่รู้
ก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเนี่ยขออีกสองวัน
แล้วทุกอย่างสถานการณ์ก็จะดีขึ้นนะ
นี่เขาบอกว่าไม่ถูบ้านก่อนกันแล้วกัน
ให้น้ำ ให้ฝุ่นมัน โดน แล้วค่อย กวาดที่เราถูแล้ว ค่อย กวาด
มันจะได้ไม่ลอยขึ้นมา ก่อนค่ะเออ

ก็คือให้เอายังไม่ต้อง แต่ธรรมดาต้องกวาดก่อนแล้วถูนะ ถูก่อน
อ๋อเหรอ ใช่ค่ะ ถูกใช่ป่ะ
ต้องกวาดก่อนแล้วถู แต่ถ้ามีฝุ่นแล้วเอาไม้ถูไปถูเลยเนี่ย แต่ก็อันนี้
พี่พี่หนุ่ม แต่กวาดบ้านกับควันรถบ้าคนเรามันก็ไม่หยุดขับรถอยู่ ฮะ

อะมาดู มาเบรกชื่นใจ สองวัน
สองวันสองวัน เรื่องชื่นใจหน่อยนะคะ
ข่าวดีกันบ้างนะคะช่วงนี้จะได้ยินข่าวประกวดแผนธุรกิจกันเยอะ
แต่สำหรับโครงการนี้ไม่เหมือนใครปังมาก
เพราะไม่ได้เน้นปั้นเจ้าของกิจการเพียงอย่างเดียว
แต่คัดสรรและพัฒนาคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่เป็นธุรกิจที่สามารถจะต่อยอดไอเดีย
สร้างสรรค์ธุรกิจเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้แก่สังคม
รูปแบบที่เรียกว่ากิจการเพื่อสังคมได้อีกด้วย
กับโครงการพลังเปลี่ยนแปลงเพื่อสังคมปีที่
โดยโครงการนี้เป็นการร่วมมือระหว่างบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
มุ่งมั่นพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน
สองโต้โผผู้บุกเบิกการส่งเสริมกิจการเพื่อสังคมในประเทศไทย

โครงการพลังเปลี่ยนแปลงเพื่อสังคมปีที่ แปด หรือ
เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ทั้งนักศึกษาและประชาชนทั่วไป
ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้การทำกิจการเพื่อสังคม

รวมถึงได้นำเสนอไอเดียในการทำธุรกิจ
พร้อมขับเคลื่อนสังคมท้องถิ่นของตนอย่างสร้างสรรค์
โดยล่าสุดได้ประกาศ ห้า ทีมกิจการเพื่อสังคมดาวรุ่ง

พร้อมมอบทุนสนับสนุนกว่า หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท
เพื่อนำไปต่อยอดโมเดลธุรกิจ
กิจการเพื่อสังคมอย่างเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน
บางทีมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาสินค้า
จากหัตถกรรมพื้นบ้าน
อีกทีมหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการให้บริการทางด้านการบริหารการเงิน
รวมถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อม การลดขยะนะคะ
นอกจากประกาศผลผู้ชนะในปีนี้แล้ว
บนคอนเซปต์พื้นที่แห่งโอกาสของคนรุ่นใหม่
เป็นการสร้างโอกาสให้เกิดการต่อยอดกัน
ระหว่างเครือข่ายกิจการเพื่อสังคมในโครงการ
กิจการเพื่อสังคมอื่น ๆ ภายในงาน
ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายเช่น

ที่มุ่งผลักดันคนรุ่นใหม่ไฟแรง

โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ต่อสังคม
และสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์
และบริการได้อย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน

คุณมดดำจะพาไปเที่ยวโบนันซ่า
โมเดิร์นซ่าเขาบอกสงการแมทไปเที่ยวกัน

คุณก็ต้องมาชี้แจงว่าทำไมจะต้องเป็นข่าว

โอเคเดี๋ยวกลับมากันฮะ

คุณกินไหมฮะชอบมากอร่อยอยู่นี่อยู่
นี่หลังจากที่สงกรานต์กับแมทเขาเปิดตัวว่าเขาเป็นแฟนกันนั่นแหละ
คบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ซึ่งแมทเองเนี่ยก็ได้ยอมรับกับสื่อเช่นกัน
ซึ่งหลังจากนั้นก็มีภาพทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา

เดี๋ยวนี้เพจดังมากเจ๊เผือกอุ้ยอุ้ยเธอตกใจ โอ้ ตกใจ
นะเพจเจ๊เผือกเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพที่สงการกำลังพาแมทเนี่ย
นั่งรถก๊อฟนะฮะขับกินลมชมวิวที่บนอ้าวก็บ้านเขาอะเนาะนะ
ที่หลายคนติดตามก็ไปเข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก
เลยทำให้เอ้านุ่มทำไมเธอทำขาไก่หกนะครับ
เลยทำให้หลายคนเนี่ยมองว่าเป็นการเปิดเปิดตัวแบบจริงจังแล้วหรือเปล่า
นี่ ไหนวะ ที่ใส่ใส่หมวกขาวๆอยู่ในรถ ไหนไหนแมทอะ

มีพนักงานขับ ที่เสื้อสายเดี่ยว นั่นแหละ เท่านี้ แล้วไงอีก
ก็แค่นั้น จบแล้ว ทำไมจะงงเขาเขา ฟิน
เขาให้มาเขาให้แค่พูดง่ายนะไปนั่งรถกอล์ฟด้วยกัน
อ้าวส่วนของฉันนี่เป็นอะไรนะ คนโสดไตเวอร์ ตายกันไปเลย อืม
เพราะว่าพี่เวียเขาโพสต์รูปของเบลล่าแต่เป็นรูปที่บอกว่าเป็นรูปที่เบลล่ายิ้มสวยมากจริงๆ
เหมือนยิ้มให้กับคนที่แบบว่ารักๆเงี้ยเป็นการเปิดตัวคนพิเศษของกันและกัน
ก็เปิดกันมานานแล้วล่ะระหว่างพระเอกหนุ่มผิวเข้มคุณเวียและคุณเบลล่า
ฝ่ายชายเนี่ยหวานออกสื่อจึงได้ฉายาว่าเวียคนอวดแฟนเนี่ยนะฮะ
หลายคนเขาเรียกอย่างนี้คนอวดแฟน สองพันสิบเก้า
เป็นคู่รักที่มีดีกรีความหวานพุ่งปรี๊ดแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของเบลล่า
แน่นอนคนที่เข้ามาอวยพรก็ต้องเป็นเวียคนแรก
เจ้าตัวเขาโพสต์ภาพเวลาเขาเขียนว่าผมภูมิใจในตัวคุณที่สุดครับ
รูปนี้สวยจริงยิ้มพิมพ์ใจมาก สุขสันต์วันวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าเลยนะครับ
ยิ่งโตยิ่งสวยนะอวยพรนิดนึงสุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจ
ให้ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะครับ
เขาเด็กกว่ากันเยอะไหมเยอะเนอะ ก็ไม่ได้เยอะมาก
ชัดกว่าทีวี เอช ดี ความรักของเบียร์นี่แหละค่ะ ฉันว่าเยอะนะ

ใครที่เป็นแฟนขาไก่ไม่อยากให้พลาดกิจกรรมนี้
ซึ่งคนที่เป็นนางเอกหนังโฆษณาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ

เอ อเรียก ว่าได้รับคำชื่นชมเรื่องความสวยงามกันท่วมท้นไปเลยทีเดียว อืม
นี่แหละคนนี้เลยที่อยู่หน้าจอนี้เองนะครับ
วันนี้อยากชวนร่วมกิจกรรมกับขาไก่โลตัส

มาแล้วค่ะขนมขาไก่โลตัสการผลิตด้วยมาตรฐานเนี่ยนะคะ
เป็นอร่อยกรอบทุกซองแน่นอน
จนทำให้คนทั่วโลกเลือกทานขนมขาไก่โลตัส
และส่งออกไปยัง สามสิบ ประเทศทั่วโลก
หาซื้อขนมขาไก่โลตัสได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ
นี่เหรอฮะ วันนี้เอาง่ายๆร่วมสนุกกับรายการข่าวใส่ไข่ แกะไม่ออก
เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยส่งภาพตัวเองโพสต์ภาพคู่กับโลตัสขาไก่แบบ
เออ อะไหนคุณหนุ่มลองทำสิท่าที่หล่อที่สุดทำยังไง ทำยังไง ฮะ
เขาบอกให้ คุณโพสต์ รูป เฮ้ยเอาท่าเดียวเอาเอาคล้ายๆเขาสิ
ต้องบนนี่เออหนุ่มแอปหนุ่มแอป
หนุ่มแอปหนุ่มแอป นี่มันท่ามายู
หนุ่มแอฟหนุ่มแอฟเออ
เราต้องแบบว่าครึ่งเดียว ยังไงต้องทำท่าอย่างนั้นเหรอเอายัดยัดใส่ปากก็ได้ใช่ไหม
จากขนมขาไก่โลตัสมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทั้ง สี่รสชาติโอ้โ ฮ
ซองสีแดงรถทรงเครื่อง
ซองสีเหลืองรสบัสเตอร์เค้กโทษนะฮะรสบัตเตอร์คอน
Butter corn นะครับแล้วก็มีซองสีส้มนะฮะรสเบคอน
มีซองสีเขียวนะครับรสสาหร่าย นี่นะฮะส่งได้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ และ
ส่งเลยตอนนี้ถึงพรุ่งนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลาประมาณเที่ยง
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการข่าวใส่ไข่วันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคมพรุ่งนี้รู้เรื่อง
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ ย้ำอีกทีนะฮะสีแดงนะครับรถทรงเครื่อง บัตเตอร์คอนบัตเตอร์คอนนี่คือ
สีเหลือง รส butter corn แล้วก็สีส้มรสเบคอน แล้วก็สีเขียวนะครับรสสาหร่าย บัตเตอร์บัตเตอร์ คอน
นี่นะฮะ เป็น สาหร่ายทรงเครื่อง อ่า ไหน เบคอน แต่สีแดง อร่อย อร่อยเธอสีแดงอร่อยสุด สี แดงทรง เครื่องใช่
ไหนดูดิยังไม่ได้ เหรอ สีแดงอร่อยฉีกหมดเลยอืม นี่อยู่ที่มดดำ จะฉีกหมดเลยเหรอจะฉีกหมดเลยทุก ซองเหรอ โอเค เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้ฉีกเลยอันนี้รส
ฉีกไม่ออกอัน นี้ รถทรงเครื่องทรงเครื่องสีแดง อัน นี้รถอะไรแล้วไหนเรคอนอะเขาเอามาให้เปล่าอะ
เบคอนเอามาไหมอะอยากกินเบคอน เบคอนไม่ได้เอามา เราควรจะเบรกใช่ไหม
เรากินกันอย่างรุนแรงมาก ให้ดีๆอันนี้ เอาเอาพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวกินก่อนนะฮะ
ช่วงหน้าดิวได้ดอกไม้จากหนุ่มปริศนาไผ่เข้ามาคอมเมนต์ ไผ่คอมเมนต์ไผ่คอมเมนต์ เออ อ้าว สวย ไผ่วันพ้อย เหรอ
ไม่ใช่ไผ่ไม่ใช่ไผ่ส่งเหรอ เขาบอกไม่ใช่เดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ คุณหนุ่ม อ่านข่าว ครับ ไป
เรื่องแรก คุณ ตอนแรกคุณคิดว่าคุณจะอ่านใช่ไหม เรื่องแรกมันเออไม่ใช่เรื่องแรกสิ

ในเบรกนี้นะครับก็คือเรื่องแรกในเบรกนี้เนี่ยนะฮะ
ดิวอริสราเขาได้ช่อดอกไม้จากหนุ่มปริศนา ไหนอะ
คุณไผ่วันพ้อยเนี่ย ก็อดไม่ไหวนะครับเข้าไปคอมเมนต์ โอ้โห

คุณดูดิเขาจัดสวยจริง

มีสีฟ้าฟ้าสีเทาๆสีขาวสีชมพู ฉัน
มันไม่ไม่ฟู่ฟ้า เดี๋ยวนี้เธอชักจะแบบ ไม่ใช่คุณดูจริง
อันนี้มัน มันไม่ได้เป็นช่อใหญ่ใหญ่โตนะแต่มันสวยแล้วมันคลาสสิก ฉันดูไม่เป็น

ไม่รู้เนี่ยว่าจะโทรไปถามหาทางถามคุณ
คืออย่างนี้นะฮะหลังจากที่คู่นางร้ายหน้าเป๊ะ คุณดิวกับคุณไผ่
ได้ออกมาประกาศว่าโสดด้วยกันทั้งคู่แล้วแต่ก็ยังคงติดต่อพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับ
เพราะมีข่าวรักเลิกอยู่หลาย ครั้งนะครับในช่วงเวลาที่คบกันเออ
แต่ดูเหมือนคราวนี้ดิวจะมีความรักครั้งใหม่ซะแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามีแต่คนอยากรู้ว่าเป็นใคร
อย่างคุณกวางวันปียะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทนะครับ
ก็ยังมีการเข้ามาถามว่าใครน่ะ ใคร ใคร แต่ก็ไม่ได้ตอบเนาะ
เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าดีใจด้วยนะ อ๋อเหรอหมายถึงว่าดีใจมีแฟนใหม่อะเหรอ
ดีใจด้วยนะทำให้หลายคนเนี่ยเข้ามากดไลค์คอมเมนต์นี้รัวๆนะครับ
เพราะถ้าช่อดอกไม้นี้เนี่ยไม่ใช่ของพี่ไผ่ก็ถือว่าเขายังเป็นพี่ชายที่น่ารักอยู่นะครับ
ยังมาแสดงความยินดีกับแฟนเก่า สรุปแล้วเป็นของใครต้องหากัน นะฮะ ต้องหากัน อ้าว
เขาบอกว่าช่วงนี้คนที่แบบว่าสวีทกันมากที่สุดเลยคือเจนนี่กับมิกกี้ ทำไมอะ
ก็ตั้งแต่แต่งงานกันไปตั้งแต่แต่งงานกันไปเนี่ยเขาบอกโอ้สวีทกันสู้ตายเลย
ล่าสุดอุ้ยตายแล้วที่จริงต้องเป็นของพี่ก่อนใช่ไหม เอาเหรอ ไป
เหมือนกันนะ ฉันฉันชอบ อันนี้ เหมือนกันเหมือนกันฟังคุณ คือเจนนี่กับมิกกี้เนี่ย
ตอนนี้แบบว่าลงไอจีแบบว่าทำกับข้าวกันทั้งวันเนาะ
แล้วก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะ ฮะเกิดขึ้น ขณะที่เจนนี่กับมิกกี้เนี่ยไหนเล่ามาสิ
ควงคู่กันไปร่วมงานแต่งของ เจนนิสน้องสาวของเจน นี่พร้อมด้วยนานาเนี่ย น้องสาวนะ อ่า
แล้วก็มีดีเจบอยใช่ไหมนี่คือแก๊งเขา
ระหว่างที่เดินอยู่ในงานนั้นดีเจบอยได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเจนนี่แล้วก็สามี
โดยเจนนี่เนี่ยได้มองดูสามีพร้อมกับพูดว่า ทำไมดูหล่อจังเลยคะวะ ว่า
ขนาดรองเท้ายังหล่อเลยดู
หลงมาหนักมากเลยเนี่ยหลงรักผัวอย่างแรงมากอย่างแรง

บอกทำไมดูหล่อขนาดนี้ขนาดรองเท้ายังหล่อเลย
ทางด้านเพื่อนซีนาก็ได้พูดแทรกว่าหลงรักผัวหนักมาก

งานนี้ทำเจนี่หัวเราะออกมาดังพร้อม
ตลกกับอาการที่แสดงออกของเพื่อนสนิท
ต้องยอมรับว่าเขาหวานกันจริงเนาะ
เนาะถอดเสื้อถอดแสงทำกับข้าวทั้งวันวันวันหนึ่ง

อะคุณหนุ่มอันนี้ข่าวคุณ
ให้มดดำอ่านหน่อยสิ

ดัดจริต อุ้ย ข่าวอะไรฉันยังไม่รู้เรื่องเลย อะไร มันดัดจริตอะไร
เมื่อกี้มีข่าวเขาให้ข่าวอ่านตอนแรกจะให้อ่านข่าวดารารักกัน ไม่

มันจะต้องเป็นอักษรย่อ เวลา พอ นักร้องวงแตกก็

เธอนี่เป็นบุคลากรของวงการบันเทิงจริงๆนะ

ก็อยากรู้ว่าคุณบอกเจ๊มอยมันก็ต้องถามด้วยเจ๊มอย
ดารานักร้องแยกวงวงแตก

พูดถึงการเป็นคนดังบางทีรวยอยู่แล้ว
ก็ยังเข้าวงการมาหาเงินเลี้ยงตัวเองอีก
เช่นเดียวกับนักร้องบ้าใบ้นายหนึ่ง

นะแล้วก็เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย
มันมีว่านักร้องบ้าใบ้ไหนเนี่ย

เลยชอบเออขโมยเสื้อลายสก๊อต
ในย่านดังแถวร้านผลโยธิน
ใส่โชว์ดีกรีความเกลียนซะหน่อย

พอโดนจับได้ญาติมากันเยอะเลย

เขาบอกว่าแม้กระทั่งวันดีคืนดีไปวางไว้ที่ร้าน
ขโมยขโมยไม่ขโมยเงินไม่ขโมยทอง

จับได้ล่าสุดเนี่ยไปเอาแถวด้าน
ย่านห้างดังแถวประหลโยธิน
ใส่ โชว์ดี แล้วก็เอามาปุ๊บเนี่ยก็ใส่โชว์ด้วยไง เซ็นทรัลลาดพร้าวดิ
ตำรวจก็โคโค่ไง

พอจับได้ปุ๊บญาติก็มากันเต็มที่เลย
ขอให้ยอมความไม่แจ้งความผู้จัดการร้านก็ใจอ่อน
เพราะว่านักร้องคนนี้นามสกุลดังอยู่

น่าแปลกใจแค่เสื้อผ้าญี่ปุ่นทำไมไม่มีปัญญาซื้อ

ถึงตื่นเต้นท้าทายอะไรขนาดนี้

โดยไม่เป็นนักร้องและนามสกุลดัง

แค่นั้นแหละหมดยังไงก็จบแล้วไง ชอบจิ๊กเสื้อสก๊อตเท่านั้นเอง โอลี

แค่นี้ อ้าวไม่แปลกเหรอคือไม่มันจะมีจะ
ไม่ได้อยากได้เงิ นไม่ได้ เป็นเอาอีบ้าเ ขายังเขาจะเรียกว่าอักษรย่อเหรอ มีที่ไหนละอักษร ก็บอกเป็นนักร้องติด นักร้องนามสกุลเป็นนามสกุล ดัง เรื่องไหนอักษรย่อ ไป ถามเจ๊ มอยปะอีบ้า อันนี้ไม่มี อักษรย่อ

เขาทำเป็นอักษรย่อทั้งเพจเลยเหรอเธอ เร็วเร็ว

นางเอกแบ๊วแวบทำนมหวังไต่เต้ากลับมาปัง
นางเอกคนนี้เข้าวงการได้แป๊บก็เปรี้ยง
จนได้ไปทำจมูกที่คลินิกในกรุงเทพเสริมดวง
เพราะอยากจะปังเหมือนอ้ำพัชราภา
แต่สุดท้ายอันนี้สนุกกว่า
ไอ้เสื้ออะไรสก๊อตอะไรพูดเสียเวลา เวลา จริงๆ เออ เสื้อสก๊อตเอา มาให้ทำไม

มา ไปทำศัลยกรรมปุ๊บมันตี
นางก็เงียบกว่าเดิมมาก
ไม่รู้เพราะว่าโงเห้งจมูกไม่ดีหรือ
เพราะลุคไม่ใช่นางเอกที่ชาตินิยมกันแน่

นางซุ่มเงียบไปขอทำนม
โอ้เธอตกใจ นะเธอตกใจเ ธอตอแหลนะ นะฮะนาง ตกใจสิ ตกใจตกใจ
ขอไปทำนมที่โรงพยาบาลดังแห่งหนึ่ง นะในกรุงเทพมหานคร ตกใจ เออเออเออเออ
แล้วยังไง แล้วยังไง นางนึกว่านางดังเธอ ปิดหน้าปิดตาปิดจมูก
นะ ใส่ชื่อเล่น เพื่อปกปิดผู้คนเสริมไปหลายซีซี กลัวคนจำได้ เออเออ
แล้วยังไงแล้วยังไง เสริมไปแหละเพราะหวังว่าเอาละวะไหนไหนเสริมละ
จะเสริมมาเพื่อโชว์เซ็กซี่แล้วก็ไม่เซ็กเสื่อมเนาะ แต่พิมพ์สงสัยว่าน้องมี อืม
นางอีเจ๊มอยเขาเรียกตัวเองว่าพิมพ์ นะน้องมีความน่ารักกว่าพิมพ์นิดเดียว เออเออ
แต่ทำไมถึงไม่ใช้ความสดใสในการไต่เต้าให้เหมือนน้องเลย
แต่กลับคิดว่าการทำก็ถูกแล้วการทำตัวเซ็กซี่จะทำให้งานเยอะ นะ
ได้ยินแล้วยิ่งหงุดหงิดนะเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ทำศัลยกรรมเสริมนมมันไม่ใช่เรื่องแปลก
หน้าใสร้ายนะยะใครอะ

ไม่รู้ไม่รู้ นั่ง ใสๆอะไร ดูสิ หน้าอกหน้าอกใครใหญ่ขึ้นบ้าง

แต่ว่าทำหน้าอกเป็นเรื่องธรรมดาจริงนะ

แดนแพตตี้ซึ่งเขาเป็นแฟนกันเนี่ย
ทำไมอะ เขาคนชอบแพตตี้ไงแพตตี้เขาเป็นเขาเป็นเน็ต
เพิ่งได้เป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรก เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งได้เป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรก อะไรกันเนี่ย

นางเอกชื่อจำนวนเลขใช่ไหม

นางเอกชื่อจำนวนเลขใช่ไหม

อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ใครใครใคร
มันมันมันมันไม่ดี ฮะ เธอมีจิตใต้สำนึกที่ดีด้วยเหรอไหน เออ เออ
ใช่ งั้นแพตตี้กับแดนรอให้เขาเมื่อไหร่เขาขอแต่งงานแล้วเขาคงจะแต่งนะฮะ

รู้แต่หมายถึงรู้ว่าชื่อเนี่ยรู้

ช่องน้อยสีตัวเล็กกำลังถ่ายทำละครกับพระเอกผิวสี

เอาแพตตี้ยังไงเนี่ยตกลงขอคืนใช่ไหม
ไม่มีเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกัน

เวลารักกันมาแปดปีมันก็ใช่แล้ว
แต่ว่ายังไม่ขอแต่งงานกันสักที
แต่ว่าเขายอมรับว่าเขาพูดคุยกันแล้วนะ

วันนี้เวลาหมดแล้วพรุ่งนี้คุณพระดำมาเนอะ